ดูต่อกันเลยค่ะคุณผู้ชมเป็นพระสองรูปทะเลาะกัน
ทะเลาะกันถึงขั้นฟันหัวกันเลือดอาบเลยนะคะ
ท่านนะนี่ต้องแบบนี้ท่านนะเป็นพระแท้
ใช่แล้วก็พอเป็นแบบนี้แน่นอนต้องจับศึกทั้งคู่
แต่พอฟังข่าวนี้แล้วก็เลยอยากรู้ท่านท่านทะเลาะกันเรื่องอะไร

ใช่ค่ะซึ่งนี่คือพระเจนกระเทศพระลูกวัด อุโปสถาราม
หรือว่าวัดโบดนะคะอยู่ที่อุทัยธานี
เห็นไหมคุณผู้ชมซึ่งศีรษะของพระท่าน
โดนมีดฟันเป็นแผลขนาดใหญ่เลือดไหลอาบแบบนี้เลย
นี่กู้ภัยมาถึงนะคะก็ต้องขอปฐมพยาบาลเบื้องต้นก่อน
หลังจากนั้นก็นำตัวท่านไปทำแผลที่โรงพยาบาล
พระเจนเล่าแบบนี้ค่ะเหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นตอนบ่าย
เมื่อวันที่เจ็ดที่ผ่านมาทางวัดขุมทรัพย์
มีการนิมนต์พระวัดโบสถ์ห้ารูปไปประกอบพิธีมาติกาบังสุกุล
แล้วก็สวดพระอภิษฐรรมศพก็มีพระบุญยืนปานอิน
พระลูกวัดเดียวกันรับกิจนิมนต์จะไปด้วย
ทีนี้พอสวดมาติกาเสร็จเนี่ยถึงขั้นตอนการสวดหน้าไฟค่ะ
มีพระสี่รูปซึ่งพระบุญยืนเนี่ยเป็นหนึ่งในสี่รูปที่ต้องขึ้นสวดนะ
แต่พระบุญยืนเนี่ยทำเฉยไม่ขึ้นไปสวด
ดังนั้นพิธีกรก็เลยจัดพระรูปอื่นขึ้นไปสวดแทน
พอสวดเสร็จปั๊บ พระบุญยืนที่ไม่ได้ขึ้นไปสวดด้วยเนี่ยนะ
กลับไปพูดเหน็บแนมพระรูปที่ขึ้นไปสวดหน้าไฟ
ทีนี้ตอนเดินทางกลับมาวัดเนี่ยก็เลยทำให้ไปต่อว่าพระบุญยืนว่าอ้าว
ทำไมไม่ขึ้นไปสวดหน้าไฟล่ะแล้วพระบุญยืนก็เลยไม่พอใจค่ะ
เถียงกันไปทะเลาะกันกับพระเจนแล้วก็ต่อสู้กัน
จังหวะนั้นพระบุญยืนหยิบมีดอิโต้มายาวประมาณศอกนึงอะ
ฟันมาที่ลำตัวฟันมาที่เอวฟันมาที่หัวพระเจน
รอยแผลที่เอวนะคะที่โดนฟัน
แล้วก็ที่หัวเป็นแผลยาวสิบเซน
พอออกจากโรงพยาบาลเจ้าอาวาสก็ให้พระสงฆ์
ทั้งสองรูปมาพบแล้วก็ให้ศึก

ส่วนพระเจนได้รับบาดเจ็บ
เข้าโรงพยาบาลออกจากโรงพยาบาลมา
เมื่อวานตอนหกโมงเช้าเพิ่งจะศึกนะคะ

ตำรวจบอกว่าอยู่ระหว่างการสอบสวนเพิ่มเติม

แต่ว่าก่อนหน้านี้ทางตำรวจก็เรียกทั้งสองฝ่าย
ไปพูดคุยไปตกลงค่าเสียหายกันแล้ว
แต่เดี๋ยวหลังจากนี้ก็จะมีการดำเนินคดีตามกฎหมายต่อ

จนทำให้ฟันกันทะเลาะกันแบบนี้นะคะ ครับ